ติดตามจากเมื่อวานนะครับหนึ่งเหตุการณ์ที่ดูแล้วแปลกตาแปลกใจ
ยีลาฟวิ่งอยู่ ข้างทางถนนในเมืองไทย คือเคยเห็นเหมือนกัน ค่ะ ค่ะ
ยีราฟในเมืองไทยแต่เห็นแต่ในสวนสัตว์ ไม่เคยเห็นออกมาข้างนอก ถูกต้อง
คือยีราฟมันหลุดมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับคุณผู้ชมครับ
สองตัวหลุดออกมาจากกรงตอนที่ขนย้าย ตัวหนึ่งก็จับได้แล้ว ใช่ ใช่
อีกตัวหนึ่งยังจับไม่ได้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งมือเลยนะครับ
ที่จะไล่ตามเจ้ายีราฟตัวนี้ให้ได้แต่ตอนนี้ก็ยังคงหาไม่เจอ
ก็ปูพรมหาทั้งทางบกแล้วก็ทางอากาศเลยนะครับ โอ้โหมันตะเลิดเข้าป่าไปอะเนาะ
นี่เห็นแวบนี่คือภาพจากกล้องหน้ารถของอีกคันหนึ่งนะซึ่งเราเพิ่งได้มาเนี่ย
แล้วก็มาให้คุณผู้ชมได้ดูนี่คือภาพที่มันวิ่งสวนทางกับรถที่วิ่งตรงไป
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานะคะ อันตรายมากนะครับ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานในช่วงที่ บนถนนสาย สามศูนย์สี่ ฉะเชิงเทรากบินบุรีนะครับ
จากภาพที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นรถที่เขาวิ่งตรงไปบนถนนสายนี้
ก็เห็นยีราฟครับหลุดออกมาจากรถหกล้อที่เป็นรถบรรทุกพวกมันมา
แล้วก็ลักษณะของมันก็ดูแตกตื่นเพราะว่ายีราฟต้องบอกก่อนมันเป็นสัตว์ที่ขี้ตกใจนะ
เห็นอะไรนิดเห็นอะไรหน่อยแล้วมันวิ่งแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับแล้วมันก็เป็นอันตรายมาก
ถ้าเกิดว่ามันยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้น เกิดมันวิ่งข้ามมาถนนอีกทีนี่เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยเหมือน กันนะครับใช่ค่ะ มันตัวใหญ่ด้วยไง
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ซาฟารีเวิลด์เนี่ยก็เตรียมลงไปในพื้นที่นะครับแล้วก็วิเคราะห์ถึงการวางแผนในการค้นหาเจ้าลูกยีราฟอีกหนึ่งตัวที่เตลิดหนี เข้าไปในป่า อืม
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ซาฟรีเวิลด์เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยส่งเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญลงไปในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อที่จะตามหาตัวเจ้ายีราฟตัวนี้ให้ได้
หลักใหญ่ใจความคือตอนแรกเขาจะเคลื่อนย้ายมันไปที่ปลายทางที่ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ป่าจังหวัดปราจีนบุรี
แต่มาเกิดเหตุตรงที่ไอ้รถบรรทุกยีราฟมาเนี่ยช่วงของการติดไฟแดง
ลักษณะเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาคาดว่ากลอนประตูที่บรรทุกยีราฟมาเนี่ยมันเสียหาย จากการที่ถูกยกขึ้นมาไว้บนรถบรรทุก อ่า ค่ะ
เหมือนกับพังประตูออกมาลักษณะแบบนั้นเพราะว่ากรอนมันไม่ดีแล้วกรอนมันน่าจะเสียหาย
แบบนี้ค่ะมันก็เป็นกล่องไม้ แล้วมันก็อาศัยช่วงที่รถหยุดไฟแดง ครับ

จับได้แล้ว เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ยิงยาสลบใส่ ค่ะ
คือมาตรการของเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยเขาไม่ได้พอมันหายแล้ว
ถึงจะมาวิ่งไล่ตามทีหลังคือคนที่เขามาด้วยกับรถบรรทุกเนี่ย
เขาจะมีคนที่ถือปืนปืนยิงยาสลบมาด้วยเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงเขาก็ยิงยาสลบใส่หนึ่งตัวไป
ไอ้ตัวนั้นก็สลบ เรียบร้อย จับมันไปได้
แต่อีกตัวหนึ่งที่มันตะเลิศหนีไปแล้วตอนนี้ยังหาไม่เจอเนี่ย
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ยิงยาสลบโดนมันนะไม่ได้โดนแค่ดอกเดียวนะ
ยาสลบนะครับแล้วตอนนี้มันก็หนีหายไปแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเป็นห่วงอย่างมาก
กลัวว่ามันจะไปสลบอยู่ตรงแหล่งนงแหล่งน้ำตรงไหนแล้วเกิดว่า คือมันสลบ
มันอาจจะ จมน้ำลงไปไง แล้วตอนนี้ทางอากาศ ค่ะ เออแล้วเราก็หามันไม่เจอไง
ในการค้นหาอีกจำนวนสามลำแต่ก็ยังไร้วี่แววนะครับนี่คือ
จากมุมสูงที่พารามอเตอร์เขาบินขึ้นไปแล้วก็ใช้โดรนขึ้นไปด้วย
โดยนายกวีพัฒน์มั่นเจริญประธานชมรมบินร่มบินพารามอเตอร์
พนมสารคามเปิดเผยว่าได้บินขึ้นไปสูงประมาณสักห้าสิบเมตร
คือห้าสิบเมตรคือจะดูให้มันกว้างสุด
แต่บินต่ำสักสิบห้าเมตรเพื่อให้เห็นในระยะรัศมีที่สามารถมองเห็นมาได้ชัด
แล้วก็รัศมีในการหาอยู่ที่สักประมาณสิบกิโลเมตร
เน้นไปที่จุดที่เป็นป่าแต่ยังไม่พบร่องรอย
หรือว่าตัวยีราฟที่หายไปเชื่อว่ามันน่าจะยังอยู่จุดเดิมแหละ
เพราะอย่างที่ผมบอกมันโดนยาสลบไปสามดอก
แต่ตอนที่โดนไปมันยังไม่สลบแต่คาดว่ายามันน่าจะออกฤทธิ์แล้ว
แล้วถ้ามันออกฤทธิ์อย่างที่เขาว่าจริงมันจะยิ่งหายากกว่าเดิม
เพราะว่ามันอยู่ในที่จุดนิ่งไง มันไม่ได้ขยับมันไม่ได้

ใช่พอมันไม่เคลื่อนไหวบินโดรนข้างบนเนี่ยมันก็จะยิ่งหายาก
จำกัดมหาชนเปิดเผยว่ายีราฟตัวดังกล่าวถูกนำมาจากประเทศแอฟริกาใต้นะครับ
คือมันบินตรงมาเลยนะจากแอฟริกาใต้
แล้วก็มาพร้อมกับฝูงยีราฟอีกเจ็ดสิบเจ็ดตัวที่ตามข่าวเขาให้มา
เดินทางมาโดยเครื่องบินเลยครับแล้วเขาคาดว่าสาเหตุที่มันหลุดออกมา
มันเกิดจากรถโฟล์กลิฟต์หรือว่ารถยกรังขนยีราฟเนี่ย
น่าจะไปโดนกรประตูทำให้เกิดความเสียหาย
ยีราฟมันก็เลยสามารถหนีออกมาได้นะครับ
อีกคนนึงครับคุณสุเมธกมลนรนาถนะครับรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์
ให้ความรู้ในเรื่องนี้ว่าการซื้อขายตัวยีราฟเนี่ย
ถือว่าเป็นเรื่องถูกกฎหมายนะอยู่ในไซเตส
หรือว่าอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ
โดยประเทศที่ส่งออกสัตว์ชนิดนี้มากที่สุด
ก็คือแอฟริกาใต้นะครับให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็หวังว่าเจ้ายีรัฟตัวนี้น่าจะถูกจับได้สักที
เพราะว่าเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ